ที่จังหวัดอ่างทองมีเหตุสลดเกิดขึ้นครับ
เมื่อผู้ช่วยสับปะเรอวัยหกสิบเก้าปี

แล้วรังจอมปลวกนั้นก็พังถล่มลงมาทับร่าง

ศีรษะศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตนะครับ

เกาะอยู่ที่รั้วกำแพงแห่งนี้มานานร่วมสิบปีแล้ว

กลัวว่ากองดินกองนี้จะถูกใช้
เป็นเส้นทางการโจรกรรมของเหล่ามิจฉาชีพ
หรือวันดีคืนดีกองดินขนาดมหึมา
อาจจะล้มลงมาทับบ้านจนพังเสียหาย

ที่ผู้เป็นเจ้าของบ้านคิดไปต่างๆนานา
นานแล้วค่ะประมาณสิบกว่าปีนะสิบสิบกว่า
ปีก็ไม่ได้ทำไมเขา
ตอนนี้มันก็มันก็มีเหตุการณ์กับเด็กเขา

ก็ไม่รู้จะทำไงเขาตอนนี้เราก็คิดว่า
มีคนทำได้เนอะก็อยากว่าจะให้เขาลองทำ

ทำให้นายสุเทพเพชรรุจิอายุ หกสิบห้า ปี
และนายบุญมีรัตนเจริญชัยอายุ หกสิบเก้า ปี

ในเขตอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง
ที่อยู่ใกล้กับบ้านผู้ร้องขอให้ทลายรังปลวก
อาสามารับงานนี้ โดยมีค่าตอบแทนอยู่ที่ สามร้อย บาท

ก็ยังคงต้องดำเนินการตามความเชื่อของโบราณโบราณ
เพราะทั้งเจ้าของบ้านและสัปเหร่อผู้รับงาน
ได้จุดทูปขอเข้ามากองดินกองนี้
ก่อนทำลายมันหลังจากสิ้นดอกธูป
เขาจ้างมาดิ สามร้อยก็ลงมือกันเอาแผงออก
แผกไม้น่ะออกออกเสร็จแล้วงัดออกแล้วก็ลงมือ

คนตายขุดแถบนี้ ลุงขุดแถบนี้นะ
เขาก็บอกเป็นโพงแล้วคนตายนะ
เขาบอกเป็นโพงบอกเออหยุดก่อนนะ
เห็นพญาปลวกแล้วลุงเห็นพญาปลวกแล้วนะ
พญาปกก้อนนี้เห็นแล้วเราบอกว่า หยุดให้พักผ่อนก่อนนะ

ที่เขาทุบนี่เออเขาก็ทุบนี่นะ
กระทุ่งไปรูแล้วแล้วบอกให้หยุดพักผ่อนก่อนนะ

ด้วยอายุที่ย่างเข้าเลขเจ็ดทำให้ทั้งคู่หมดแรง
เพราะกองดินสูงร่วมสามเมตรครึ่ง
ทั้งคู่หยุดการพังเพราะต้องการพักผ่อน
แต่จู่ๆนายบุญมีกลับอยากรีบทำงานให้สำเร็จโดยไว
ก็เลยนั่งแซะฐานกองดินต่อ
จนกระทั่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
คือยอดกองดินหล่นลงมาทับไปที่ร่างของนายบุญมี
จนล้มลงหัวฟาดพื้นหมดสติและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คว่ำหน้าไปนี่เหรอ เนี่ย เนี่ยหน้าหงายหัวฟาดตกใจที่บอกโอ้โหเพื่อน เขาก็รีบเอาไป
จะด้วยอาถรรพ์อุบัติเหตุ หรือความประมาทก็แล้วแต่
แต่เหตุการณ์นี้แน่นอนว่าทุกคนไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุขึ้น
และที่สำคัญหลังจากนี้ผู้เป็นเจ้าของบ้านยืนยันว่า
จะไม่มีการทลายรังจอมปลวกกองนี้อีกต่อไป
มานานแล้ว อ่ามานานด้วยกันสองคน หลุมโกไผ่ฟันมะม่วง หลานมะม่วง ขุดกับเรามานานแล้ว
ขุดปวกรับจ้างหวดหญ้าได้ทั้งนั้นทุกอย่างเพราะงานเป็นงานรับจ้าง
เขาเอาสามร้อย ก็มีแค่นี้นะมันก็ไม่มีอะไร
ก็ ขออย่าให้มีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นอีกก็แล้วกันนะ ขอเข้ามาอภัยเขา
ขณะที่ฝั่งครอบครัวของนายบุญมีสัปเหร่อผู้โชคร้ายที่เสียชีวิตนั้น
ที่เจ้าตัวนั้นช่วยงานจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต โดยที่ไม่ติดใจจะเอาเรื่องใคร
เพราะเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
วิชัยแป้นจันลาถ่ายภาพณัฐพงษ์เรียบสันเทีย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน